ไปดูนะครับการทะเลาะกันระหว่างแท็กซี่กับรายเดอร์นะฮะ
ปาดกันไปปาดกันมานะครับปรากฏว่ารายเดอร์ถีบแท็กซี่เขาให้ครับ
แล้วก็ลงไปจอดจากนั้นก็เกิดการปะทะคารมกันขึ้นครับ
คนซ้อนนั่งคนขึ้น ลงแล้ว

ขิงก็ราคาก็แรงกันจริงแหละ
รายเดอร์ก็จะแซงแท็กซี่ก็ปาดไม่ให้แซง

ไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วไปตั้งแต่ลงไปทะเลาะกันแล้ว
ก็มีการจอดลงมาเจรจากันจากนั้นทั้งสองฝ่ายเริ่มมีปากเสียง
ผู้โดยสารบอกไปละนะครับมีการผลักอกกันเล็กน้อยด้วยนะ
เจรจากันแล้วรายเดอร์ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกแท็กซี่ก็เหมือนจะไม่ยอม
ขับตามรายเดอร์ไปปาดซ้ายปาดขวาปาดซ้ายปาดขวานะฮะ
ไม่ยอมให้รายเดอร์แซงนะครับล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับ
ไปคุยกับในเอนะฮะก็เป็นเจ้าของคลิปเล่าบอกว่า
เหตุเกิดเมื่อวานนี้พี่นะเวลาสี่ทุ่มได้
ถนนเอกชัยบางบอนจะเลี้ยวเข้าถนนบางขุนเทียนนะครับ
เขาไม่รู้หรอกว่าก่อนหน้านี้ทั้งคู่จะมีปัญหาอะไรกันมา
แต่ดูแล้วเนี่ยโอ้โหได้ยินฝั่งรายเดอร์พูด
แท็กซี่ปาดมาก่อนนะนี่เขาได้ยินแบบนี้
จากนั้นก็เป็นไปตามในคลิปฮะส่วนที่เขาเอาคลิปมาเผยแพร่เนี่ย
ต้องการให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายเห็นใจซึ่งกันและกันเป็นเพื่อนร่วมทาง
ต่างคนต่างทำมาหากินนะครับถ้ามันเกิดเหตุกันแค่สองคนก็สองคนแ
แต่นี่เดี๋ยวคนอื่นมันจะเดือดร้อนไปด้วยฮะ ผมเห็นก็ตามคลิปแล้วอะครับ ก็คือเขาปาดกันแล้วอะเขาปาดกันแล้ว แล้วก็มอเตอร์ไซค์ก็ถีบประตูแท็กซี่ ครับ แล้วก็ลงมาโต้เถียง อืมคือก่

มึงปาดหน้ากูมาก่อนนะมึงปาดหน้ากูก่อนแล้วนะ

มอไซค์กับแท็กซี่โต้เถียงกันสักพักหนึ่ง

เห็นก็ไปสั่งไอ้ตรงนั้น แท็กซี่ ค่ะ
ก็ขับออกไปเลยล้อฟรีออกไปเลยอย่างเงี้ย
เขาก็ไปปาดกันเริ่มปาดกันตั้งแต่

รถอื่นไปไม่ได้เลยอะครับคือแท็กซี่เขาปาดแบบ
ขวางทุกเลนที่มอไซค์ไปอะ